คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้นะคะ
คุณแม่ของผู้เสียหายโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่ชัยภูมิบอกว่าลูกชายไปเห็นเหตุการณ์
คนทะเลาวิวาสกันก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
แต่กลายเป็นลูกชายก็ถูกไอ้แก๊งนั้นมาทำร้าย
ลูกชายก็เลยไปหลบตำรวจมาเอ้าตำรวจมาจับลูกชายแม่อีก

แล้ววิธีการจับกลุ่มแม่ถามว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
สำหรับวิธีการที่ตำรวจทำกับลูกชายแม่ลองไปดูเหตุการณ์นะคะ
แกเป็นคนถ่ายรูปป้ายแล้วโดนตีเฉย
เนี่ยผมยืนอยู่อะ
แล้วก็มีข้อความว่าถูกตำรวจจับผิดตัว
ขณะที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาสโดนใส่กุญแจมือโดนกดลงกับพื้น
โดนกระบองฟาดเสื้อขาดลุ้ยบาดเจ็บตามตัวหลายแห่งเลย
เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

คือเหตุการณ์มาเกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะที่อำเภอเมืองชายภูมินะคะ
ผู้เสียหายคือนายนันทพลอายุ๓๓
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุร้านกำลังจะปิด
เห็นกลุ่มวัยรุ่นถือมีดวิ่งทำร้ายกัน

กลายเป็นว่าเขาก็จะถูกวัยรุ่นกลุ่มนั้นมาทำร้าย
ไปวิ่งหลบหลังร้าน
ตำรวจมาถึงอ้าวตำรวจมาจับเขาเฉยเลย

ทั้งที่เขาไม่เกี่ยวเขาแค่ไปถ่ายคลิป
ถูกจับค่ะถูกกระบองทุบถูกเตะถูกกระชากเสื้อจนเสื้อขาด
เพื่อนต้องร้องบอกตำรวจว่าจับผิดคน
ก็คือตามเสียงในคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
ก็จะมีเสียงคนพยายามจะพูดว่าผิดคน
เขาแค่ถ่ายคลิปเอาไว้อะไรแบบนี้นะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณแม่ของผู้เสียหาย
พาทนายความไปเลยค่ะไปที่สพเมืองชัยภูมิ
แล้วคุณแม่บอกว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกชายหน่อย
ลูกชายหาเช้ากินค่ำไม่ได้ไปทะเลาะกับใคร

ไม่ได้ไปทะเลาะวิวาสกับเขาแต่โดนจับได้ยังไง
ลูกชายแม่ไปทำงานเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มาเป็นพยานให้นะคะ

ผู้เสียหายไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครจริง
เขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่ล็อกตัวเพื่อนเขา
เขาก็ไปถามไปบอกเจ้าหน้าที่นะว่าผิดคนผิดคนผิดตัวแล้ว

ก็เลยเนี่ยค่ะมากันที่สพเมืองชายภูมิค่ะ
ทำงาน ทำงานแล้วเผอิญว่าคุณตำรวจเนี่ยจับเรามาผิด แต่มาผิดแต่ทำไมมันเราต้องมีข้อหาเราเราไม่ได้ เหมือนเราอยู่ดีๆเราทำมาหากินแล้วทำไมมันต้องเป็นเราอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่จริงๆนะคะ ขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ ขอความเป็นธรรมหน่อยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องถามทางตำรวจนะคะ ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันเนี่ย ครับ
ทีมข่าวของเราคุยกับผู้กำกับสพเมืองชายภูมินี่นะคะ
ผู้กำกับบอกว่าทราบเรื่องแล้วให้พนักงานสอบสวนทำเรื่องใหม่ทั้งหมด
ทำสำนวนใหม่ทั้งหมดจะแยกระหว่างกรณีทะเลาะวิวาสและทำร้ายร่างกายออกไป
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ

เรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีอะค่ะ
คือทางฝั่งนี้เขาก็บอกว่าเอ้าอุตส่าห์ไปถ่ายคลิปเพื่อจะบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ใช่จะได้เป็นหลักฐานว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงกลายเป็นโดนจับค่ะ
เพราะตำรวจมาเห็นว่าฝั่งของคู่ที่เขาทำร้ายเนี่ยเขาวิ่งมาทำร้ายคนถ่ายคลิปประมาณอย่างนั้นนะฮะ